เมื่อเศรษฐกิจอาจจะเติบโตลดลงนะครับ
ก็ทำให้ต้องมาจับตามองกันว่าธุรกิจประเภทไหน
จะเป็นดาวรุ่งแล้วก็ดาวร่วง
เทคโนโลยีทางการแพทย์ของไทย

แต่ว่าราคาบริการถูกกว่าถึง สาม เท่า

ได้รับการยอมรับจากนานาชาตินะครับ
แล้วก็ยังคงเป็นธุรกิจดาวรุ่ง

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ

ก่อนการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอก
ประกอบกับการใช้เครื่องมือทางการแพทย์
มีความทันสมัยได้มาตรฐานสากล
คุณภาพการให้บริการและผลการรักษา

อัตราค่าบริการที่ถูกกว่าบางประเทศ

ได้รับการตอบรับจากคนไทยและต่างชาติ

โตขึ้นตลอดฉะนั้นเนี่ย

ต้องย่อมจะไปอยู่แนวเดียวกัน

กิจนี้ย่อมต้องโตขึ้น เพราะอย่างที่

ที่ที่เศรษฐกิจดีขึ้น ก็จะ
ทำให้รู้สึกว่าอยากให้ตัวเองดูดี
ขึ้น กระแสรักสุขภาพและการก้าวเข้า

อนาคตสดใส สอดคล้องกับ

ไทยที่พบว่าธุรกิจนี้ยังคง

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อเนื่องเป็นปีที่ หก ติดต่อ
กัน แต่สิ่งที่คนในวงการแพทย์

ลากรทางการแพทย์ของไทยไม่
ได้มาตรฐานอย่างที่ควร ถ้าถ้าเรา
เติบโตอย่างอย่างอย่างอย่าง

อืม เพราะว่าถ้าถ้า

ฐานทั้งหลายเนี่ย มันก็กลับ
จะแย่ลง ผลวิจัยยังพบว่ามี

มากขึ้นค่ะ ดังนั้นในปี

เศรษฐกิจดิจิทัลทั้งหมด ส่วนธุร

ดาวร่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ

กรรม ธุรกิจนิตยสาร ธุรกิจ

ร้านเช่าวีดีโอซีดีจากราย

สื่อจนบางแห่งต้องปิดตัวลง

รัฐทีวี รายงาน